ข้ามที่ลบลบไม่เอา

โอ้ยหมอลำไม่ต้องดูแล้วดูมวยแทนดีกว่านี่
หมายความว่าใครเก่งก็มาตีกันบนเวทีนะครับ
วัยรุ่นสองคนเนี่ยเขาไล่ต่อยไล่ตีกันมาจากข้างล่างนะ
ขึ้นมาบนเวทีเลยแล้วก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งไล่ตามมา
ต่อยกันจนไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนคุณผู้ชม
คนโพสต์ไม่ได้บอกสถานที่ที่เกิดเหตุครับ
แต่มีชาวเน็ตจำได้ว่าเอ๊ะอันนั้นมันงานหมอลำภูไทยที่บ้านโพน